แน่นอนว่าจากเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็ ความเสียชีวิต
การถล่มที่โรงพยาบาลนะคะที่ฉนวนกาซ่าแห่งนี้เนี่ย
คือทำให้มียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งไปเกือบห้าร้อยราย
แล้วรวมไปถึงทั้งผู้นำและองค์กรระดับชาติระดับโลก
ต่างออกมารุมประมาณถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
เดี๋ยววันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์จะมาพูดเรื่องนี้ด้วยค่ะ

สวัสดีครับคุณขวัญคุณคิงคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มวลมนุษยชาติไม่ควรมองข้าม ไม่ควรปล่อยผ่านให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปครับ
เพราะว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดกันไปทั้งโลก เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลถูกถล่ม
ฉะนั้นข่าวที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้เป็นข่าวที่โลกต้องจารึกจะให้เป็นประวัติศาสตร์ว่า
โรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัย ในภาวะสงครามเหมือนแต่ก่อนแล้ว
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ โรงพยาบาลไม่ใช่เป็นที่ปลอดภัยต่อไปแล้ว
วันนี้เราจึงขอบันทึกหัวข่าว ให้เป็นประวัติศาสตร์
โลกจวกไร้มนุษยธรรม ยู เอ็น ทั่วโลกประณาม
เศร้าโรงพยาบาลกลายเป็นจุดโศกนาฏกรรม
ไม่มีอะไรที่จะเตือนใจไปกว่านี้ ไม่มีอะไรที่จะสะเทือนใจไปมากกว่าคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่
แล้วอยู่ในโรงพยาบาล รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ทั้งคนแก่ทั้งเด็กทั้งผู้หญิง อยู่กันที่นั่น
แล้วเขาก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะเป็นเหยื่อของสงคราม
ถ้าลองลำดับดูประเทศที่ออกมารุมประนาม ก็ประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
โฆษกของประธานาธิบดีปาเลสไตน์บอกว่า นี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
และนี่คือความหายนะทางด้านมนุษยธรรม
ถัดมาจอแดนประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันกระทรวงต่างประเทศจอแดน
ออกประนามการโจมตีของอิสราเอลอย่างรุนแรง
แล้วเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปกป้องพลเมืองปาเลสไตน์และการยุติการสู้รบ
ถัดมาจอแดนกษัตริย์อับดุลเลาะห์ที่สองแห่งจอแดน
พระองค์ตรัสว่าการจู่โจมโรงพยาบาลคือการสังหารหมู่
และอาชญากรรมสงครามไม่ควรมีใครเพิกเฉยต่อเรื่องดังกล่าว รัฐบาลอียิปต์
รัฐบาลอียิปต์ออกแถลงการว่ารัฐบาล อียิปต์
ถือว่านี่เป็นการขยายขอบเขตการจู่โจมที่อันตรายมาก
ประธานาธิบดีตุรกี นายเรเจฟ ทายิป บอกว่านี่คือตัวอย่างของการกระทำที่ไร้ความเป็นมนุษย์
นี่เป็นเสียงจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งนั้น
แม้กระทั่งประเทศที่ห่างไกลออกไปอย่างแคนาดาจัสตินทรูโดบอกว่า
การโจมตีโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้
ฉะนั้น นี่คือหลายประเทศที่ทยอย แสดง เจตนารมณ์ในการประนามออกมา
ทีนี้ลองมาฟังขาใหญ่หน่อย
เลขาธิการสหประชาชาตินายกูเตเลส บอกว่ารู้สึกตกใจ
และขอประนามการโจมตีดังกล่าวอย่างรุนแรง
และเรียกร้องให้มีการหยุดยิง
องค์การอนามัยโลก ก็ออกแถลงการประณามการโจมตีโรงพยาบาลครั้งนี้เช่นกัน
แล้วก็เรียกร้องให้มีการปกป้องพลเรือนและสถานพยาบาล ในฉนวนกาซา
ประเทศไทยเรา คุณกาญจนาภัทรโชค โฆษกกระทรวงต่างประเทศ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้านสิทธิมนุษยธรรม ระหว่างประเทศอย่างรุนแรง

ของเสียงประนามจากนานาชาติ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าประวัติศาสตร์ต้องจารึกเหตุการณ์นี้ ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไร้เหตุผล
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในมวลหมู่มนุษยชาติด้วยกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามก็ตาม
แต่การถล่มโรงพยาบาล
การที่คนป่วยคนเจ็บเด็กผู้หญิง
คนแก่ ไม่รู้อิโนอิเน ต้องมาล้มตายเป็นเหยื่อสงคราม
เป็นประวัติศาสตร์ต้องบันทึกว่านี่คือประวัติศาสตร์ที่ไร้เหตุผล
แล้วประเด็นที่ทับซ้อนเข้ามา

เมื่อสักครู่ที่คุณน้ำแข็งรายงานไปเนี่ย
ก็จะได้เห็นภาพ ว่า
ทันทีที่เกิดเสียงระเบิดเกิดขึ้นมีคนเจ็บมีคนตายหลายร้อย
เป้าก็พุ่งไปอยู่ที่คู่สงครามคืออิสราเอล
ทั้งโลกออกมาประนามอิสราเอล
แต่ว่าล่าสุด ทิศทางข่าวมันมาอย่างนี้
อิสราเอลปฏิเสธไม่ได้ยิงระเบิด
เหตุผลของอิสราเอลที่ปฏิเสธ
ก็คือที่คุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
ตรงกับที่พลเรือตรีเดเนียล ฮาการี โฆษกกองทัพอิสราเอลบอกว่า
กองทัพดักฟังการสนทนาของกองกำลังติดอาวุธหัวรุนแรงในฉนวนกาซา
แล้วพบว่าเหตุการณ์โจมตีรัฐบาล โรงพยาบาลคราวนี้ เป็นฝีมือของกลุ่มหัวรุนแรงในปาเลสไตน์เอง
แล้วยังมีภาพจากโดรน ที่ทางการอิสราเอลบันทึกไว้
เผยให้เห็นว่าวิถีของจรวดที่ถูกยิงในกาซาไปสู่เขตแดนอิสราเอล
มีเส้นทางลากผ่านโรงพยาบาลที่ว่านี้
ฉะนั้นเขายืนยันว่า เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่ฝีมือของกองทัพอิสราเอล
นี่ แล้วก็มีเสียงบันทึกมีรายละเอียด

แล้วลำพังแต่อิสราเอลออกมาปฏิเสธ

ไม่มีน้ำหนักเท่ากับข่าวที่เข้ามา ล่าสุด
ท่านดู สหรัฐยุโรปประสานเสียง ยันอิสราเอลไม่เกี่ยวกับการถล่มโรงพยาบาลกาซา
ประธานาธิบดีไบเดนนั่น

ได้ได้มีการพูดคุย ก็ออกมาพูดชัดถ้อยชัดคำว่าเหตุเกิดที่โรงพยาบาลเป็นผลพวงจากกินการยิงจรวดที่ผิดพลาด
แล้วต้องบันทึกไว้ว่าใบเดนพูดยังไง
ไบเดนบอกว่าเมื่อดูจากข้อมูลที่เราได้เห็นจนถึงขณะนี้
ดูเหมือนมันจะเป็นผลการจากการจรวดที่ทำงานผิดพลาด
ซึ่งยิงโดยกลุ่มก่อการร้ายในฉนวนกาซา
แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ
ล่าสุดมีหัวข่าวนี้ตามมาสหรัฐวีโต้มติยูเอ็น
มติที่ให้ยุติความรุนแรงในกาซ่า
สหรัฐย้ำว่าต้องเคารพสิทธิ์ของอิสราเอล ที่จะปกป้องตัวเอง
นี่ประเทศพี่เบิ้มใหญ่
ฝ่ายยุโรปก็เอาด้วยครับ
มีหน่วยข่าวกรองของยุโรปรายงานว่า
เขายืนยันสนับสนุนข้อมูลของฝ่ายสหรัฐและอิสราเอล
ว่าการโจมตีโรงพยาบาลดังกล่าวเป็นผลจากจรวดของปาเลสไตน์

ประชาชนอย่างเราควรจะฟังใครครับ
การติดตามข่าวสารสงคราม

ต้องมีสติในการติดตามข่าว

ต้องมีสติต้องฟังอย่างไตรตรองครับ
เราจะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของคู่สงคราม

เป็นสงครามจิตวิทยา

ประเทศไหนที่ทำให้คนเชื่อว่าเขาไม่ใช่ฝ่ายผิด
คนนั้นประเทศนั้นก็ได้เปรียบ
ฉะนั้นก็ก่อติดสถานการณ์สงครามต่อไป
แต่ก่อติดอย่างมีสติ
เพราะว่าข่าวมันไหลหลั่งมาไม่รู้จากไหนต่อจากไหน
ถ้าติดตามข่าวอย่างมีสติ
เราจะได้ติดตามข่าวอย่างรู้เท่าทัน
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ